ระหว่างที่น้องเขาไปนอนนวดอยู่เนี่ย

แล้วก็ไม่รู้ตามที่คำบอกเล่าเข้ามานะ
แล้วก็หัวใจหยุดเต้นที่นั่นแล้วเขาปั๊มขึ้นมา
แล้วก็ไปไปทางพยาบาลก็บอกรายงานมาว่าที่ที่
หมอเขาบอกว่ามันเกิดจากริ่มเลือดอุดตันทางปอดและสมอง
แต่เรื่องที่เขาบอกว่าน้องเขามีโรคประจำตัวไหม
ก็ไม่มีเพราะเคยซ้อมมวยเป็นนักมวยมาก่อนเนี่ย
ร่างกายแข็งแรงอายุยี่สิบห้าปี
สาเหตุมาจากที่ขาที่เขานวดอยู่
มาจากขาแล้วก็ริ่มเลือดที่เป็นริ่มเลือด
มันเข้าไปจุกปอดเขาจุกสมองเขา
ใช่ท้องหกเดือนครับ
ต้องแท้งเลยใช่ไหมครับ แท้งเด็กตายครับ

ถ้าคุณผู้ชมจำได้ย้อนกลับไปไม่นานนะคะ
เคยจัดเรื่องเกี่ยวกับคล้ายลักษณะแบบนี้มารอบนึงแล้ว
ตอนนั้นเนี่ย ผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะเจ็บขานะคะแล้วก็ไปนวด
แล้วก็หายใจไม่ออกแล้วก็เสียชีวิต
แล้วคุณผู้ชมก็จะได้ยินคำว่าริ่มเลือดนี่แหละก่อนหน้านี้นะคะ
แล้ววันนั้นเราก็อธิบายกันว่าเอ๊ะนวดประคบเนี่ยไม่น่าจะรุนแรง
แต่จริงแล้วไม่ได้อยู่ที่นวดว่านวดแบบแรงหรือแบบเบานะคะ
มันอยู่ที่ข้างในร่างกายมากกว่าว่ามีภาวะเกิดอาการอย่างไรในร่างกาย
อันนั้นเนี่ยอาจจะเห็นค่อนข้างชัด
เพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้รู้ลึกซึ้งว่าอ๋อ
ถ้าเรามีอาการบาดเจ็บใดก็แล้วแต่
มีโรคประจำตัวอะไรก็แล้วแต่ต้องแจ้งเขาหมดนะ
ไม่ว่าจะไปกับหมอหรือกับคนที่เป็นผู้นวดตามสปาเพื่อผ่อนคลายนะคะ
แต่ทีนี้อันนี้ก็เป็นอีกหัวข้อหนึ่งคือเรื่องของคนท้อง
ซึ่งดิฉันก็ไม่มีความรู้เลยก่อนหน้านี้ว่าคนท้องเขาทำอะไรได้บ้าง
คิดเอาเองเหมือนกันว่าถ้านวดแล้วจะถึงขนาดนี้เลยหรือ
มันก็มีคำว่าริ่มเลือดขึ้นมาอีกค่ะคุณผู้ชม
วันนี้เราจะคุยกับสองท่าน ท่านแรกต้องเรียนเชิญอาจารย์มาอีกครั้งนะคะ
เป็นผู้อำนวยการสถาบันการแพทย์แผนไทยนะคะนายแพทย์ขวัญชัยวิสิทธานนท์
อีกหนึ่งท่านคือคุณน้าของผู้เสียหายนะคะคุณชัยวัฒน์คำยาสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีครับ บอกคุณผู้ชมก่อนอธิบายเมื่อสักครู่นี้ที่ตอนต้นรายการเวลานักข่าวไปสัมภาษณ์คุณน้าเนี่ยจะพูดเยอะกว่าคุณพ่อใช่ไหมคะ
คือถ้าสมมุติเราสรุปสรุปชีวิตของน้องอย่างย่อเลยเนี่ยคือน้องเนี่ยคุณพ่อคุณแม่แยกทางกันอยู่นะคะ
แล้วน้องเนี่ยไม่ไม่ได้ไปใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่กับพ่อหรือแม่ ส่วนใหญ่จะอยู่ที่บ้านของต้องเรียกว่าคุณยายเขาก็คือ แล้วก็อยู่กับคุณน้า ซะ ครับผม
ส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นเรื่องราวต่างนานาในชีวิตเขาที่จะรู้ว่าเขาอะไรอย่างไรบ้างคุณน้าจะรู้เยอะ
ใกล้ชิดหลาน ค่ะคุณน้าคือจนถึงตอนนี้เนี่ยเอาเอาในแง่ของครอบครัวก่อนนะคะ ใกล้ชิดหลาน
ไม่ว่าจะเป็นคุณน้าคุณแม่หรือคุณพ่อก็แล้วแต่คือทุกคนเนี่ยไม่คาใจแล้วหรือยังคาใจอยู่คะ
ก็มีส่วนที่คาใจก็อยู่หลายอย่างครับ คือประเด็นแรกคาใจคือความรับผิดชอบของคนที่กระทำให้เกิดเหตุเหตุเกิดเหตุนี้ขึ้นมา
ค่ะ ก็ติดต่อมาแล้วก็เหมือนจะเอาทนายมาสู้ความกับผมอะไรเนี่ย อ่า ผมก็ไม่อยากจะไปติดใจความอะไร
ประเด็นสอง เรื่องการปฏิบัติงานของ หน่วยงานราชการ บางส่วนแทนที่ก็จะตามเรื่องให้เรา แล้วต้องเรียกมาสอบปากคำ
ประเด็นสาม คุณมีจรรยาบรรณของการเป็นหมอนวดไหม จรรยาบรรณก็คือคุณธรรม จริยธรรม นะศีลธรรม
ทั้งที่คุณก็รู้เขาท้องแทนที่คุณจะเตือนเขาแล้วหยุดไป
แต่ไม่ใช่ คุณกลับไปหาแค่ผลประโยชน์ แค่ผลประโยชน์เพื่อให้ได้เงินพวกนั้นมา แต่ผมก็เข้าใจนะสมัย
เขาจะถามอย่างเดียวว่าคุณปวดเมื่อยตรงไหนเป็นพิเศษไหม ใช่เขาจะถามแค่คำนี้ฮะ
บอดหรือคนดีหรือไม่บอดหรืออะไรเป็นหมออาชีพหรือไม่หมออาชีพเนี่ยเหมือนกัน ฉันปวดเมื่อยตรงไหนเป็นเป็นพิเศษไหมถ้าถามเขานี่แค่คำเดียว เขาจะไปถามเลยว่าคุณเป็นโรคอะไรไหมอะไรไหมมีอะไรที่จันทบาลเขาห้ามมั้งฮะคุณหมอ ว่านวดก็ห้ามคนท้องก็ห้ามบาดเจ็บก็ห้ามความดันก็ห้ามเบาหวานก็ห้าม มีหลายกรณีอืมครับ อืม อย่างเนี้ยพอผมก็เคยศึกษามาบ้าง แต่ ค่ะ
สิ่งเท่านี้อยากจะให้รู้ว่าคุณทำอะไรขึ้นมาแล้วคุณคิดอะไร
ระหว่างคุณเจรจาผมแล้วคุณตัดสายทิ้งไปเฉย จนคือเหตุการณ์เนี่ยเหตุการณ์
เกิดขึ้นกับน้องแต่วันที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดนะคะแล้วที่คุยกัน สิบเอ็ดครับ
คุยกันมากี่รอบแล้วคะคุณน้า ก็ผมคุยกับเขาแค่รอบเดียว อ่า
แล้วก็น้องแก๊งครับผมก็จะมีทางห้างติดต่อมา โทรศัพท์ คุยเห็นหน้าหรือว่าโทรศัพท์คุยกัน
ครับก็โทรศัพท์มา รอบเดียว รอบเดียว เอ่อ คนที่คุยคือห้างหรือร้านคะ
ห้างหลายรอบแต่ว่าร้านคุยรอบเดียวคือเขาจะให้ผลสรุปเลยว่า
ใช่เราไปเรียกร้องว่าเท่าไหร่อะไรยังไง เอ๊ะแล้วทำไมทำไม
ห้างต้องติดต่อมาคะ มันเหตุเกิดที่ห้างฮะจริงๆห้างก็ต้องมีความผิดนะ
เพราะสถานที่พวกนี้มันสถานที่บริการเขามาเช่าพื้นที่คุณอะ อ๋อ
ใช่คุณจะต้องดูแลเรื่องตรงนี้ด้วยซ้ำไป แล้วที่ร้านคุยกันเนี่ยคุย
คุยกันแบบไหนคะคุณน้า คือจริงๆตำรวจเขาจะนัดให้คุยกัน
แต่ตำรวจให้ผมมาคุยแต่ผมก็บอกให้เขาติดต่อมาสิ
ผมไม่รู้จักเขาผมก็ให้เขาให้ตำรวจไปจัดการ
แต่ที่นี่นะคนเสียชีวิตนะเด็กแท้งนะคดีอาญานะพี่
เขาบอกนั้นลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนไหมผมก็เอาลงบันทึกประจำวันบันทึกประจำวัน
ผมก็บอกว่าคุณไปตรวจสอบให้เรียบร้อยตรวจสอบกล้องวงจรปิด
แล้วไปถามก่อนว่าอะไรเป็นอะไรให้มันแน่นอนถามทั้งห้าง

เขาบอกเขาจะจัดการให้แต่ก็หายไป
เป็นจนปัจจุบันจนผมมาร้องเรียนกับนักข่าวเนี่ย ที่
ที่คุยกับทางร้านเนี่ยทางร้านคุยกันคือเขาอธิบาย

เพิ่งจะวันเสาร์นี้เหรอ ครับก็เพิ่งติดต่อวันเสาร์นี้ครับ
แล้วที่ผ่านมาตั้งแต่ช่วงต้นเดือนอะ
ต้นเดือนเขาติดต่อมาทางพ่อเขา
แล้วก็เขาก็มาถามว่าคุณก็บอกว่าพ่อก็ชาติก็ บอก
เขาไปไปดูเด็กก่อนไหมไปถามแพทย์ก่อนไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ทางนี้จะมาคุยกับผมผมยังทำใจไม่ได้หรอก
เพราะว่าผมเสียใจเพราะทุกอย่างผมทุ่มเทเยอะกับเด็กคนนี้
เข้าใจเข้าใจ ค่ะ คือแล้วแล้วคุณพ่อเล่าให้ฟังไหมคะ ใช่ไหมฮะ ใช่
ว่าที่ทางร้านเขาติดต่อคุยกับคุณพ่อคุยกันหลายรอบไหมคุยกันถึงไหนแล้วคะ
ก็คุยไม่รู้เรื่องพ่อก็จะเบอร์หน่อยครับ
เขาไม่ค่อยสบายแล้วก็อีกอย่างอายุเขามาก
แล้วเขาก็มีอาชีพเป็นยามตอนนี้ไม่ค่อยได้พักผ่อนเท่าไหร่
ก็อาจจะอาจจะเหนื่อยแล้วก็ไม่ค่อยเท่าไหร่
อย่างนี้ผมก็เลยบอกว่าขอคุยเองละกันมิชาติ
เพราะพี่ก็ไปดูแลน้องเข้ามา ผมก็ดูแลมาเนี่ย
แล้วคุณแม่ล่ะคะคุณแม่ของ คุณแม่ก็โอ้โหจะเป็นบ้าไปแล้วตอนนี้
ก็สามีเพิ่งตาย ต่างชาติโกงมรดกอีก
เดี๋ยวต้องมีการฟ้องร้องอีกแล้วมาพี่สาวตายแล้วมาลูกอีกโอ้
ไล่กันมันจะติดทั้งปีนี้
จริงน้องวิราวัลเนี่ยมีลูกที่มีลูกแล้วคนหนึ่ง
แล้วก็ที่อยู่ในคันคือคนที่เสียชีวิตไป
ใช่ไหมคะน้องลูกลูกสาวคนโตนี่อายุเท่าไหร่แล้วคะ
เขามีลูกสาวคือน้องวีรวรรณหรือว่าลูกชาย

เป็นผู้ชายครับ ก็อายุแปดขวบวันนี้แปดขวบปีนี้ก็ขึ้นป สอง

ก็ตอนนี้ต้องให้ยายเขาดูก่อนนะครับ
บางครั้งก็ผลัดเปลี่ยนกันบางครั้งยายไม่อยู่

แล้วตัวเล็กเนี่ยรู้แค่ไหนคะว่าแม่เขาอะไรยังไง
ไม่รู้เรื่องเลยครับคือเขาก็ภาษาเด็กยังเล็กอยู่

ทีนี้สามหัวข้อที่ที่คุณน้าชัยวัดบอกมาเนี่ยนะคะ
คือมันก็น่าแปลกใจจริงมันเป็นเรื่องไม่ได้ซับซ้อนนะคะคุณหมอ
เพราะว่าเรื่องเกิดขึ้นตั้งแต่สิบเอ็ดมกราคมจริง
น่าจะมันน่าจะดำเนิน ตามเรื่องมาให้เราแล้ว
แต่ทีนี้ในส่วนของความรับผิดชอบ
เรื่องของการทำงานของตำรวจหรือแม้กระทั่ง
ในแง่ของ หมอซึ่งทำหน้าที่นวดเนี่ยนะคะ
แต่ทีนี้ขอมาที่คุณหมอขวัญชัยก่อนค่ะ

ครับ อย่างน้อยคนที่มีโรคประจำตัวต้องแจ้ง
ไม่ว่าจะกับหมอแผนไทยแผนไทยประยุกต์
หรือกับที่เราเรียกเขาหมอนวดเนาะ
ตามสปาใดก็แล้วแต่ต้องแจ้ง
ทีนี้อาการบาดเจ็บถ้าสมมุติมองไม่เห็นได้ด้วยตาอ้าวต้องแจ้ง ครับ
ตั้งคันเนี่ยโดยพื้นฐานเลยนะคะ
ผู้หญิงท้องเนี่ยนวดได้ไหมคะคุณหมอ

ก็ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจกับ

คุณวิลาวันคุณวินะครับ แล้วก็ครอบครัว นะครับ ในครับขอบคุณครับ
ในสิ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ

นำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาเรียนรู้
ว่ามันเกิดจากปัจจัยอะไรสาเหตุใดนะครับ
มันเป็นเรื่องที่เราสามารถที่จะป้องกัน
แล้วก็ให้ความรู้ให้คำแนะนำกับพี่น้องประชาชนนะครับ
จะได้นำไปใช้เป็นแนวทางในการที่เราจะ
ตัดสินใจไปเลือกใช้การบริการการนวดก็ดีหรืออะไรก็ดีนะครับ
ประการแรกเนี่ย ผมคิดว่าเท่าที่มีข้อมูลจนถึงณปัจจุบันนี้นะครับ
ยังไม่สามารถสรุปได้ชัดเจน
ว่าเป็นเรื่องของริ่มเลือดอุดตัน
จนทำให้ไปอุดที่ปอดสมองแล้วก็มีอาการช็อกหมดสตินะครับ
อันนี้ต้องมีข้อมูลทางการแพทย์นะครับ
ที่ต้องมีการตรวจวินิจฉัยมีการอะไรต่างที่ชัดเจนมากกว่านี้นะครับ
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยสิ่งที่คุณหมอที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่นะครับ
สวนดอกเนี่ยนะครับให้ข้อมูลมาเนี่ยอันนี้ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับ
ซึ่งก็คงขึ้นอยู่กับว่าอาจารย์หมอที่ดูแลคนไข้อยู่เนี่ย
แล้วก็ถ้ามันมีผลของการตรวจที่ยืนยันเนี่ยก็คงต้องรับฟังว่าเป็นเป็นอย่างนั้นจริงนะครับ
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยผมอยากจะให้เราแยกวิเคราะห์ตัวสาเหตุเนี่ยอีกนิดนึงว่า
การเกิดถ้าเป็นริ่มเลือดหลุดจากน่องจากขาเนี่ยนะครับ
แล้วก็ไปอุดที่เส้นเลือดที่ไปเลี้ยงปอดเนี่ย
อันนี้ถ้าเป็นเหตุอย่างนี้จริง มันต้องมีลิ่มเลือดเกิดขึ้นก่อนที่จะทำการนวด

อยู่แล้วอยู่ก่อนแล้วนะครับซึ่งปกติเนี่ยก็เรียนว่าอันนี้เป็นความรู้นะครับ
เผื่อเราจะได้ตัดสินใจทำไมถึงเราบอกว่าผู้หญิงที่ตั้งคันที่ท้องเนี่ย
ก็ควรระมัดระวังในการที่จะไปนวดนะครับก็คือว่าอันที่หนึ่งเนี่ย
ถ้าเป็นตั้งคันในท้องอ่อนก็คือตั้งแต่ขาดประจำเดือนจนถึงอายุคันประมาณสามเดือนเนี่ย
อันนี้เราแนะนำว่าไม่ควรจะไปนวดเพราะว่า เราเกรงว่าถ้าไปนวดแล้วมันมีการกระตุ้นอะไรก็ดี อืม
ทำให้มดลูกมีการหดรัดตัวอาจจะทำให้เด็กแท้งได้ นะครับเพราะฉะนั้นตั้งแต่ขาดประจำเดือนจนสามเดือนเนี่ยไม่ควรไม่ควรไปนวดนะครับ อีกอันหนึ่ง อืมค่ะ แม้
แม้ว่าจะกับหมอที่เรียนมาสี่ปีก็ตาม
คือถ้าจำเป็นจริงๆเนี่ยก็ไปนวดกับหมอ ไม่ควรจะไปร้านนวดเพื่อสุขภาพนะร้านสปาอย่างนี้นะครับ
เพราะว่าคุณหมอเนี่ยเขาเรียนมาแปดร้อยชั่วโมงเขาเรียนมาสี่ปีเขารู้ว่าร่างกายมีอวัยวะเส้นเลือดเส้นประสาทอะไรตรงไหน
เขาจะได้มาระมัดระวังจุดนี้นะเดี๋ยวนวดไปแล้วมันจะกระตุ้นให้มดเลือกมดลูกหดรัดตัวเขาจะได้หลีกเลี่ยง
แต่ทีนี้ตั้งแต่ขาดประจำเดือนจนถึงอายุครรภ์สาม เดือนเนี่ย จริงๆคือใช้คำว่าไม่ควร ไม่ควรไปนวดอะ สาม เดือน ไม่ควร ไม่ควร นะครับอันที่สองเนี่ยก็คือในช่วงอายุครรภ์เรียกว่าท้องแก่ละ ค่ะ
มดลูกเด็กในท้องเนี่ยก็โตขึ้นนะครับมดลูกก็ขยายตัวขึ้นนะครับอันเนี้ย มดลูกที่ใหญ่ขึ้นโตขึ้นเนี่ยมันก็จะไปเบียดอวัยวะในช่องท้อง
ไปเบียดกระเพาะเบียดลำไส้นะครับไปกดทับกระเพาะปัสสาวะอะไรต่างๆนะครับจะเห็นว่า ผู้หญิงที่ท้องแก่เนี่ยจึงมีบางครั้งกินข้าวแล้วท้องแน่นอึดอัดท้องอืดท้องเฟ้ออาหารไม่ย่อยกระเพาะปัสสาวะอักเสบอันนี้เป็นผลของมดลูกที่โตขึ้นแล้วมันก็ไปเบียดอวัยวะภายในตอนนี้นอกจากอวัยวะภายในที่เป็นลำไส้

บายว่า ไอการท้องมีตั้งครรภ์เนี่ยโดยเฉพาะท้องแก่แล้วเนี่ยนะครับจึงเป็นปัจจัยเสี่ยงที่อาจจะเกิดลิ่มเลือดใน เส้นเลือดที่น่องได้ที่ขาได้ เดี๋ยวที่ฉันกลับมาถามให้คุณผู้ชมนะคะว่าเอ๊ะทำไมต้องระบุว่าต้องที่ขาที่ขาเท่านั้นเดี๋ยวกลับมานะคะคุณน้าค่ะคุณน้าชัยวัฒน์คือน้องเนี่ยถ้าตามข่าวคืออายุ

คือถ้าถ้าตามข้อมูลที่ได้คือตอนท้องก็ยังไปนวดอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าจะถามว่าเอ๊ะตั้งแต่เขาตั้งครรภ์อายุครรภ์กี่เดือนถึงกี่เดือนอาจจะอาจจะบอกไม่ได้ เหมือนเลือดอยู่เนืองเนือง ก็ยังไม่นวดอยู่ครับบอกไม่ได้แต่เขาก็บอกหมอนะเห็นเขา เพื่อน สืบมาเขาว่าเขาท้องอยู่นะ แต่เขาไม่บอกผมแต่ผมก็รู้แต่ไม่ ถาม อ้าวว่ายัง ไงคะ อ้าว อ้าว เอ๊ะแปลว่าอะไรคะ คือผมก็รู้ว่าเขาท้องตอนมันแบกเก้าอี้ไปนะเพราะว่า อาการมันออกไงแล้วก็ท้องเขาป่อง แล้วอ่าแล้วขาเขาก็ผอมหน้าเขาผอม ค่ะ อ๋อเขา
กับเพื่อนเขาอยู่แล้วว่า เขามานวดร้านนี้เขาให้ทิพย์
เยอะเวลามันนวดถูกแล้วหนูให้ทิปเขาบ่อยอะไรเนี่ย
เขาจะแนะนำแขกมาร้านนี้อีกอะไรอย่างนี้
คือเพื่อนเขาเล่าให้คุณน้าหรือคนที่บ้านฟังบ้างไหมคะว่า
เขานวดร้านนี้มากี่รอบแล้วเขาเลือกเขาเลือกหมอนวดเนี่ยเป็นคนประจำไหมหรือยังไง
ไม่นะเขาไม่ได้ระบุงั้นตามที่ศึกษามาตามที่ตัวหนังสือที่ขึ้นมาในในไลน์
ที่เขา โต้ตอบกันนะเขาก็มานวดอยู่ร้านนี้หลายครั้งแล้ว อ่า ค่ะครับ
แต่ไม่ระบุว่ามานวดประจำมีหมอประจำไหม ครับ
แต่เขาบอกว่าที่นี่ดีเหมือนกับเชียร์กันร้านไหนดีเขาจะเชียร์กัน
เขาเขาเป็นคนชอบนวดหรือว่าเขามีอาการเจ็บปวดตรงไหนถึงไปนวดคะ
ไม่นะเขารู้สึกเขาเมื่อยเขาไลน์บอกเขาเมื่อยเขาอยากจะไปนอนนวด

เขาก็จ่ายตังค์ให้ผมด้วยแล้วก็บางครั้งผมก็จ่ายเขา
จริงน้องวิลาวันเนี่ยเคยพูดกับคุณน้าหรือเขาพูดคุยกับเพื่อนไหมคะว่า

คือเหมือนกับเขารู้ไหมว่าจริงคนท้องต้องระวังเรื่องนวดอะค่ะ
จริงเขาก็น่าจะรู้นะเพราะแม่เขาเป็นหมอนวดอยู่แล้ว
แม่เขาเป็นอาจารย์สอนนวดอยู่แล้วใช่ไหม

ใช่แม่เขาเก่งมากเลยเรื่องการจับเส้นนะฮะ เอาแล้วคุณแม่

คุณแม่เขาเป็นอยู่แล้วเขาก็ไม่ได้บอกอะไรเขาไปต่างประเทศไปไปมาไป
คือก็ต้องไปดูแลสามีเขาที่เป็นมะเร็งนะครับ

แล้วก็เพิ่งเสียไปได้เดือนกว่าเนี่ย
ผมไปโทรไปบอกเขาเขาก็บินกลับมาถึงวันที่นี่วันที่

ดังนั้นก็ตั้งแต่วันที่สิบสองขึ้นมาเป็นหน้าที่ของผมต้องดูแลคนไข้

นี่คือว่าทำไมคุณน้าจะรู้ข้อมูลเยอะกว่าคุณพ่อและคุณแม่ของวิลาวัน
ผมเป็นคนไปวิ่งทั้งโรงพยาบาลกับแฟนผมเนี่ย
วิ่งไปย้ายโรงพยาบาลอะไรอย่างนี้อยู่
ทีนี้คุณผู้ชมค่ะคือจริงตอนที่ได้ข้อมูลมาก็ประมาณนี้เหมือนกันนะคะ
ว่าคือไม่ได้ถึงกับห้ามนวดไม่ได้ใช้คำว่าห้าม
แต่ดิฉันไม่แน่ใจเดี๋ยวลองพยายามติดต่อหมอสูอีกคนนึงนะคะ

แต่ถ้าฟังจากอาจารย์ขวัญชัยแล้วเนี่ยคือ
ถ้าเอาตามตัวเลขเนี่ยก็คือเขาอยู่ในช่วงที่มันต้องระวังแล้วแหละ
อายุคันหกเดือนแต่เจ้าตัวจะทราบหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ

มันเป็นมันไปที่ขาแล้วมันก็ขึ้นไปที่หัวใจแล้วก็ส่งไปที่ปอด
แล้วเนี่ยเราสรุปได้แค่ไหนแล้วตอนนี้ว่ามันมาจากเรื่องนี้จริง
โดยเฉพาะเรื่องของทารกในคันที่เขาต้องเสียไปตั้งแต่แรกนะคะสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะเมื่อสักครู่นี้ที่อาจารย์ขวัญชัยบอกไปนะคะใน
ในสายที่มาเป็นแพทย์แผนไทยเนี่ยเขาก็จะมีอยู่ว่าควรไม่ควรด้วยอายุคันเท่าไหร่นะคะ
แล้วก็ขออีกหนึ่งเสียงค่ะสำหรับเจาะจงไปเลยสำหรับคนตั้งคันนะคะ
เราจะคุยกับสูตินรีแพทย์จากโรงพยาบาลจุฬานะคะศาสตราจารย์นายแพทย์สุรศักดิ์ ฐานีพานิช ฐานีพานิชสกุลนะคะ
อาจารย์สวัสดีค่ะ ค่ะ อาจารย์ค่ะเอ่อคนตั้งครรภ์เนี่ยห้ามนวดเลยไหมคะ สวัสดีครับ
คงไม่อะครับเพราะว่าเวลาตั้งท้องเนี่ยร่างกายของคุณแม่ก็จะเปลี่ยนแปลงนะครับ
ค่ะ ด้านถ้าท้องยิ่งโตขึ้นเนี่ยอายุครรภ์มากขึ้นเนี่ยก็จะมีการปวดหลังนะครับหลัง ค่ะ
เพราะว่ารองรับกับ คันที่ตั้งที่ใหญ่ขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นการนวดถ้านวดโดยถูกวิธีก็จะเป็นการผ่อนคลายได้นะครับ
โดยที่ไม่เกี่ยงว่าอายุคันเท่าไหร่เหรอคะอาจารย์
ถ้าเป็นอายุคันในไตรมาสสุดท้ายเนี่ยเราก็ไม่แนะนำอะครับเพราะว่ามันการนวดอาจจะเป็นการกระตุ้น
ทำให้มีการเจ็บครรภ์คลอดได้แต่ว่าถ้าในระยะแรกๆในสองไตรมาสแรกนั้นการนวดก็คงไม่มีปัญหานะครับ
แต่ถ้าต้องนวดในถูกวิธีนะครับแล้วก็นวดโดยผู้ที่มีความรู้อย่างเช่นแพทย์แผนไทยที่รู้เรื่องเกี่ยวกับการนวดนะครับหรือนวดประคบ
คุณหมอค่ะจะถามละเอียดเหมือนกันค่ะ คุณหมอบอกว่าคือไม่ได้ถึงกับห้ามแต่ว่าระยะที่ควรไม่ควรเนี่ยมีระบุเอาไว้
ทีนี้สมมุติว่าคุณแม่ที่ตั้งคันจะไปนวดค่ะคุณหมอคือเราต้องบอกเราต้องบอกคุณแม่ไหมคะว่าถ้าจะนวดในช่วงที่ตั้งท้องอยู่นะ
ให้เลือกไปนวดกับหมอหมอก่อนหมอแผนไทยไม่ใช่ไปนวดผ่อนคลายตามร้านนะคะ
จริงแล้วเนี่ยถ้าตามตามหลักเกณฑ์เนี่ยก็คงต้องนวดกับ แพทย์แผนไทยที่ที่มีที่มีความรู้นะครับ
นวดกับคนที่จบมาทางด้านมีการศาสตร์บัตรทางด้านเกี่ยวกับการนวดนะครับโดยเฉพาะต้องยิ่ง
เขาก็มีการอบรมเรื่องเกี่ยวกับการนวดของสตรีมีครรภ์นะครับ อันนี้ก็เรื่องของแพทย์แผนไทยครับที่ที่เขาดูแลเรื่องนี้อยู่ ค่ะ อืม
ส่วนใหญ่แล้วคนคนท้องโดยทั่วไปเขาก็จะเลือกที่จะไปนวดอยู่เรื่อยไหมคะ
จากแบบปวดหลังปวดขาเนี่ยค่ะก็เขาก็นวดกันอยู่แล้วไหมคะคุณหมอ
ก็มีนวดก็ส่วนใหญ่ก็จะนวดกันอยู่แล้วครับเพราะว่ามันก็อาจจะมีการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อปวดขาปวดหลังอะไรครับ
อืม ส่วนใหญ่ถ้าเป็นการนวดผ่อนคลายก็เป็นการนวดที่ไม่รุนแรงก็ไม่น่าจะมีผลต่อการตั้งครรภ์นะครับ
โดยคุณแม่ต้องรู้ไหมคะว่าถึงแม้ว่าคุณจะไปนวดกับแพทย์แผนไทยแล้วเนี่ยหรือคุณจะไปนวดตามร้าน ก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ
ต้องเลือกไหมคะว่าคุณอย่าไปนวดไทยนะคุณอย่าไปนวดจับเส้นนะคุณได้แค่ประคบนะคือต้องเลือกประเภทนวดไหมคะ
จริงอันนี้เนี่ยนะครับผมว่าก็เป็นเรื่องเรื่องการนวดผ่อนคลายเองเนี่ยมันก็ไม่ถึงขนาดนวดต้องนวดจับเส้นนะครับ
นวดประคบเพื่อทำให้กล้ามเนื้อซึ่งมันต้องเกร็งตัวเนื่องจากการ รองรับของการตั้งครรภ์ที่ที่ที่ที่คันมันหนักขึ้น
ในวงการสูตินรีแพทย์อยู่แล้วไหมคะ ที่ว่าเอ่อ
มีภาวะที่หมดสติไปเลยเฉียบพันธุ์ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะคือดิฉันไม่แน่ใจว่ามันจะเรียกว่าเป็นภาวะที่หมดสติไปเลย

คือยังไม่แน่ใจว่าควรจะใช้คำถามด้วยอะไรเหมือนกันค่ะคุณหมอ
คืออย่างนี้ครับในคนท้องนั้นเนี่ยมีภาวะอันหนึ่ง
ซึ่งเป็นภาวะที่เราพบแต่ไม่บ่อยมากนะครับพบได้น้อยมาก
แต่ว่าถ้าพบแล้วจะเป็นอันตรายถึงชีวิตนะครับ
เพราะส่วนใหญ่เป็นภาวะที่เขาเรียกว่ามีน้ำค่ำนะครับ
หลุดไปอุดตันนะครับที่ที่ปอด
ซึ่งเราก็จะเจอได้พวกนี้ก็จะมีอาการที่ทันที
ในการที่จะหมดสติมีช็อกนะครับ
แล้วก็อาจจะเป็นอันตรายถึงกับชีวิตได้
แต่ว่าก็พบไม่บ่อยครับนานถึงจะเจอสักครั้งหนึ่งนะครับ
ซึ่งอันนี้คือเป็นสิ่งที่อยู่ดีก็อาจจะเกิดขึ้นเองได้

ใช่ครับแม้กระทั่งแม้กระทั่งแม้กระทั่งตอนระหว่างคลอดเองเนี่ย
หลังคลอดปั๊บเนี่ยเราก็อาจจะเจอแม่ที่คอแลปเลยครับ
เพราะว่าน้ำค่ำหรือว่าริ่มเลือดมันอาจจะหลุดเข้าไปอุดตัน

ริ่มเลือดจากเดี๋ยวนะคะเวลาเราพูดถึงริ่มเลือดเนี่ยต้องพูด
ต้องพูดตอนที่ตั้งคันอยู่หรือพูดหลังจากคลอดแล้วคะคุณหมอ
คือคือถ้าเป็นภาวะภาวะของน้ำค่ำอุดตันนะครับ
ระหว่างการตั้งคันก็ดีระหว่างคลอดก็ดีหรือหลังคลอดก็ดี

คือไอ้พอพอไอ้น้ำค่ำมันอุดตันเข้าไปในกระแสโลหิตนั้นเนี่ย

มันก็จะกลายเป็นลักษณะที่เราพบว่าเป็นการอุดตันนะครับ
ของของภาวะที่มีน้ำค่ำแล้วก็ริ่มเลือดเนี่ยมันร่วมกัน
ก็ทำให้เกิดการอุดตันนะครับ ค่ะซึ่งพอ พอพอเกิดอาการแบบ
เดี๋ยวพอเกิดภาวะแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะ
อาการข้างนอกเนี่ยค่ะอย่างถ้าคุณหมอมอง

ว่าคนนี้เจอภาวะแบบนี้อยู่

มันก็วินิจฉัยยากเหมือนกันนะครับ
พวกนี้มันก็จะเป็นลักษณะที่เฉียบพลันนะครับ

ได้ เพราะเนื่องจากสมองขาดออกซิเจนนะครับ
ค่ะ ทีนี้ถ้าเรียนถามมา อิงกับข่าวเนี่ยนะคะคือคุณแม่ที่ยังไม่ได้ยังยังไม่ได้กำลังคือไม่อยู่ในระหว่างคลอดหรือหลังคลอด
แต่ว่ากำลังตั้งคันอยู่เนี่ยนะคะ
มันมีลักษณะอะไรที่ไปกระตุ้นให้เกิดริ่มเลือดจนจนเสี่ยงอันตรายในลักษณะนี้ได้บ้างไหมคะ
มันมันอาจจะไม่ต้องมีอะไรเลยก็ได้นะครับ
หรือบางครั้งอาจจะรับการกระทบกระเทือน

หรือว่าอาจจะไม่มีสาเหตุอะไรเลย
ก็สามารถที่จะเจอได้เหมือนกันครับ

เจอบ่อยก็คุณแม่ก็จะแย่

น้อยมากครับนานถึงจะเจอครับ
พวกนี้ก็จะมีปัญหาเรื่องของพอริ่มเลือดอุดปั๊บ
ก็ทำหาเรื่องของการ ขาดออกซิเจน
แล้วก็จะมีปัญหาของเรื่องเลือดออกนะครับ

ค่ะคือถ้าถ้าเกิดลักษณะแบบนี้เนี่ย

ที่เกิดแล้วรอดทั้งแม่ทั้งลูกนะคะ

แต่ก็มีนะครับแต่ก็มีแต่โอกาสที่จะที่จะพบว่า

เข้าใจค่ะเพราะฉะนั้นถ้าถ้าที่ฉันสรุปผิด
คุณหมอแย้งนะคะคือคุณหมอจะบอกว่า
คือถ้าเราเอาตั้งแต่เริ่มตั้งคัน

คือถ้าจะนวดนวดได้

แล้วก็ควรเป็นนวดกับหมอแผนไทยที่เรียนมา
แต่ขอเตือนสามเดือนสุดท้ายก่อนคลอด
ไม่ควรนวดดิฉันสรุปถูกไหมคะ

ค่ะคุณหมอยังไงขอบพระคุณมากเลยนะคะ

ไม่รู้จะมันบอกละเอียดมากเลยนะว่า

ขอกลับมาที่เรื่องขาก่อนค่ะ
ทำไมเราพูดถึงคนท้องแล้วมันต้องวนกลับไปขาอีกเหรอคะ

อันนี้เราว่ากันตามเนื้อข่าว นะครับว่า
คุณหมอที่โรงพยาบาลมหาราชจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
ให้ข้อมูลว่าสาเหตุที่เป็นอย่างนี้ทั้งหมด

น่าจะเป็นจากริ่มเลือดไปอุดที่เส้นเลือดเลี้ยงปอดและสมอง

ซึ่งอย่างที่อาจารย์สุรศักดิ์ได้พูดถึงแล้วนะครับว่า
มันอาจจะเป็นน้ำคล่ำ
น้ำคร่ำนี่คือน้ำที่อยู่ใน มดลูกนะครับ
ที่เด็กลอยตัวอยู่ในน้ำค่ำเนี่ยนะฮะ
ก็เป็นน้ำที่หล่อเลี้ยงตัวเด็กอยู่ในคันนะครับ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นสาเหตุที่เป็นริ่มเลือดได้เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นจะไม่เกี่ยวกับขาเลย นะฮะ
แต่ที่ผมพูดเรื่องขาเนี่ยเพราะว่าเราเท้าความเดิมไปว่า
ริ่มเลือดที่เกิดในเส้นเลือดที่ขาที่น่องเนี่ย
ถ้าเราไปนวดไปเฟ้นอะไรเนี่ยมันมีโอกาสหลุดได้ไหมเราก็คุยกันว่าเป็นไปได้เป็นไปได้นะครับ เพราะเพราะส่วนใหญ่เวลา
คนนวดก็จะแบบเน้นที่ขาเหรอคะอาจารย์ คือคือเวลานวดฝ่าเท้าเนี่ยนะครับตามตามเนื้อข่าวนะครับ
นวดฝ่าเท้าเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการไปกดจุด ที่อยู่บริเวณฝ่าเท้านะครับ
แต่ในหลายกรณีเราก็เคยเห็นว่าหมอนวดเขาก็อาจจะแถมให้

คุณน้าตกลงเราน้องเขานวดไปสักกี่นาทีแล้วเขาถึงเกิดเหตุคะ
ระหว่างที่ศึกษาในเฟซก็นัดกันที่ทางเพื่อนสนิทเขา ค่ะ
เขาบอกมาประมาณสักสิบกว่านาที สิบกว่านาที
ตอนที่เข้าไปนวดเนี่ยคือเขาเข้าไปนวดประเภทไหนคะ
คือไปนวดฝ่าเท้านวดขาเนี่ยครับ
คือมันสามารถบอกได้ไหมคะว่าคือเอางี้เขาไปนวดเท้า
คือเข้าไปเพื่อไปนวดเท้าอย่างนี้ถูกนะคะ
แต่ทีนี้อาจจะไล่ขึ้นมาถึงขา

แต่ทีนี้สมมุตินวดนวดฝ่าเท้านะคะอย่างที่บอกคือแรงรุนแรงต้องรุนแรงแค่ไหนคะ
เพาะกรณีนวดฝ่าเท้านะครับมันเป็นการแค่กดจุดนะครับ
อาจจะใช้นิ้วโป้งหรืออาจจะมีอุปกรณ์เป็นไม้ที่ เขากดไปเวนจุดต่างๆที่อยู่บนฝ่าเท้าไม่ได้กดรุนแรง ไม่ได้ไปเค้นไม่ได้ไปอะไรนะครับ อาอา อืม อาค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าพูดเฉพาะการนวดที่บริเวณฝ่าเท้าเนี่ยไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับการเกิดริ่มเลือดที่ว่าเนี่ยครับ
แต่ทั้งหลายทั้งปวงค่ะคุณน้าคือเราต้องได้รายละเอียดว่าเกิดเหตุอะไรกันแน่

รายละเอียดจริงเนี่ยเท่าที่ผมไปสืบมานะฮะ ว่าเขานวดเนี่ยมันจะเป็นเตียงนวดฝ่าเท้ามันคนละอย่างกันนะ
แต่นี่ถ้าเป็นเตียงเบาะแต่อันนี้เป็นเตียงหวาย มันระยะยาวของจริง ๆ เตียงหวายเนี่ยมันไม่เหมาะสำหรับการมาทำงานอาชีพอย่างนี้
เขาต้องใช้เตียงเขาโดยเฉพาะใช่ไหมฮะ เตียงที่เอนหลังนั้นเป็นอย่างนี้ แต่นี่ถ้าเตียงไปแค่เตียงหวายเนี่ยมานวดมันก็ผิดประเภท
การนวดฝ่าเท้าเนี่ยบางครั้งเนี่ยแน่นอนเขาไม่นวดแค่เท้าอย่างเดียว เขาจะต้องลามมาถึงหัวเข่าถึงอะไรเลย ค่อยๆไล่มาทาน้ำมันมาค่อยไล่มาค่อยๆคึงมาเรื่อยๆ
เท่าที่ผมไปนวดมานะฮะใช่ที่ศึกษามาไม่มีใครเลยที่ว่าจะนวดฝ่าเท้าโดยตรง จริงๆนะฮะ ตั้ง
ตั้งแต่เกิดเหตุ สิบเอ็ด มกราคมเนี่ยนะคะจนกระทั่งถึงวันนี้เรานั่งคุยกันเนี่ย รายละเอียดเนี่ยอยู่ในสำนวนของตำรวจพื้นที่หรืออะไรยังคะ ครับ
ยังเลยครับตำรวจ ยังไม่สอบใครเลย ตำรวจสอบใครไปบ้างล่ะคะ
ยังไงคะ ก็ไม่สอบใครไม่เรียกใครเลย ได้เขาแต่ตำรวจไปไปดูที่ร้านแล้ว ไปที่ร้านมันไปดูครั้งแรกเลยครับเขาก็โทรมาบอกผม
ใช่แล้วก็เนี่ยลักษณะเนี่ยจะนวดมันจะไม่มีใครนวดฝ่าเท้าเลย

ถ้าไม่มีข่าวเขาก็ไม่โทรมาหาผมเมื่อวานเนี่ย เมื่อเช้าก็โทรมาผิดคิดว่าผมเป็นสาธารณสุข
คุณน้าค่ะ ในกล้องเอ้ยไม่ใช่ในร้านมีกล้องวงจรปิดไหมคะ
นวดทุกร้านจะต้องมีครับเพราะว่ามันเกิดการชั่วโมงเป็นหลักฐาน
เพราะว่ามันก็คล้ายกับร้านเสริมสวยเนี่ยร้านซาลอน

เขาบอกเขาได้ไปแล้วแต่เขาบอกว่ากล้องในร้านไม่มี
แต่จริงต้องมีครับเพราะว่าเจ้าของร้านไม่มีใครอยู่
เพราะการบริหารงานร้านนวดส่วนมากจะเป็นลูกจ้างทั้งนั้น

เอาเท่าที่คุณน้ารู้คือตำรวจยังไม่ได้สอบที่ร้าน
ตำรวจเท่าที่รู้ก็เขาไปดูมาให้แล้วแต่เขาไม่เรียกใครไปสอบถาม
ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของหรือว่าคุณหมอหรือตัวหมอที่นวดตอนนั้น
ใช่
มันมันสำคัญไหมคะอาจารย์ว่า เหตุการณ์มันเป็นยังไงกันแน่
มันสามารถบอกได้ไหมสันนิษฐานเพื่อให้สันนิษฐานได้ค่ะ
ผมคิดว่าการจะไปหาข้อมูลจนครบถ้วนสมบูรณ์ทั้งหมดเนี่ยนะครับ คงเป็นเรื่องยากพอสมควร
เพราะว่าอันที่หนึ่งเนี่ยในสถานประกอบการเพื่อสุขภาพเนี่ยซึ่งเป็นร้านนวดเนี่ยนะครับ
เขาก็มีกฎระเบียบในเรื่องของการป้องกันความลับของผู้ป่วย
นะครับเพราะฉะนั้นในบริเวณห้องที่ให้บริการเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่มีกล้องวงจรปิด

ผมไม่เคยเข้าไปฮะแต่ร้านนี้เป็นร้านเตียงรวมฮะ
เตียงยาวรวมไม่ได้เป็นห้องส่วนตัวครับ

เป็นห้องโล่งใช่ถ้าอย่างคุณหมอพูดถูกใช่
แต่อันนี้มันเป็นลักษณะที่โจ่งแจ้ง
เข้าใจแต่เดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าลองฟัง
ทางฝั่งผู้ที่ดูแลร้านนวดในข่าวบ้างเชิญค่ะ
ก่อนที่จะนวดเนี่ยลูกค้าก็แจ้งให้หมอนวดทราบว่าเขาท้องนะ

เพราะว่าปกติเราก็มีมีป้ายมี
รายการให้ลูกค้าที่มานวดนะอ่านดูว่ามีโรคประจำตัวอะไรบ้าง
แล้วก็ให้แจ้งให้พนักงานนวดตอนนี้เขาก็แจ้งว่าเขาท้อง
ทีนี้หมอนวดก็เข้าใจแล้วว่าเขาท้อง
เวลานวดก็พยายามลูบ เวลานวดนี่จะต้องใช้น้ำมันนะคะ
ใช้น้ำมันแล้วก็ลูบใช้วิธีลูบ
แทนที่จะมีกฎจะมีคลึงมีอะไรไม่ทำ

เพราะว่าการท้องเนี่ยสามเดือนแรกกับสามเดือนหลังเนี่ยนวดไม่ได้
แต่นอกจากนั้นนวดได้ตามที่เขาร่ำเรียนกันมา
เขาก็ค่อยรูปเอาในเวลาหนึ่งชั่วโมง
พอครบหนึ่งชั่วโมงแล้ว ลูกค้าก็บอกว่าอยากจะนวดหลังไหล่ต่อ
น้องหมอนวดก็ ว่าเออจะนวดได้ไหม

ก็บอกว่าพาเขาไปนั่งที่เตียง
เตียงไปอีกห้องหนึ่งซึ่งเป็นห้องนวดตัว

ล้างมือเสร็จแล้วก็ประมาณห้านาที ออกจาก ที่ล้างมือมา
จะมาหาลูกค้าที่นั่งรออยู่
ก็ปรากฏว่าเห็นเขาชุนละมุนกันแล้ว

ก็มีเพื่อนมากอดคอบอกว่าเนี่ยลูกค้าตัวเองนะ

เสร็จแล้วก็มีไปเรียก
มีพยาบาลของโรงพยาบาลเชียงใหม่รามมาทานข้าว
ที่ร้านข้างก็ไปเชิญเขามา ช่วยกันปั๊มหัวใจ
มีลูกค้าที่มานวดก็ไปช่วย
แล้วก็เรียกรถพยาบาลมา
พาไปโรงพยาบาลสวนดอก

เอาเท่าที่หมอแจ้งญาติ
คือหมอบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นกับวิลาวันคะ
หมอเขาก็ไม่ได้บอกว่าระบุมาด้วยสาเหตุอะไรนะ
เขาบอกว่าเกิดจากเส้นเลือดอุดตัน
ที่ไหลเวียนมาจากผ่านขาเขาเนี่ยขึ้นไปอุดที่ปอดเขาเนี่ย
ที่เขาพูดให้ผมฟังที่คืนนั้นเถียง
ผมต้องเอาข้อมูลเขาก็ไม่อยากจะบอกเขากลัว
ขึ้นศาลน่ะ คงพวกนี้ต้องขึ้นศาลแน่นอนพวกหมอต้องไปให้การหมดฮะ มันเสียเวลาพวกเขา ตรงนี้ปัญหาของเขาเนี่ยต้องอยู่ที่ว่าอย่างที่ดูเมื่อกี้นะ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะประเด็นระหว่างที่เขาโต้ตอบทางเฟซกับเพื่อนเขาเนี่ย เขากำลังนวดอยู่แล้วก็ขาดการติดต่อขาดการพิมพ์ไปเลย ปค่ะ ระมาณสักสิบนาทีถึง
ที ทางนี้เขาหมายความว่าเขาต้องปรึกษาทนายทางฝั่งเขาล่ะ

เขาจะพูดกับคุณผมไม่รู้คุณไปเอาเข้ามาได้ไง
ห้องอื่นเขาเรียกเขามาเขาไม่ยอมไม่ยอมพูดด้วย
ก็ถือว่าเขาอาจจะ ไปปรึกษาเรื่องการให้การ
เพื่อหลีกเลี่ยงข้อเท็จจริง
บ่ายเบียงอะพูดง่ายๆอย่างนี้ผมรู้แล้ว
เพราะว่าขาดการพิมพ์เฟสต่อกันระหว่างถ่ายรูปส่งกันเนี่ย มันบอกลักษณะแล้วว่าเขากำลังนวดอยู่แล้วก็ถ่ายรูปส่งกันว่าหมอคนนี้นวดดีแต่ก็ไม่ได้ถ่าย
รูปหมอเขาถ่ายรูปร้านภายในร้านให้อะไรอย่างนี้

ทั้งเพื่อนเขา กดมากดมาเขาก็ไม่ตอบโต้

กระบวนการยุติธรรมมาสืบต่อ คุณน้าแต่ทีนี้ในส่วนที่เกิดกับ วิลาวันเนี่ยนะคะ
มีผลต่อลูกที่อยู่ในท้องก็คือว่าคุณแม่หยุดหายใจหลายรอบ
แล้วก็ทำให้ขาดออกซิเจน เพราะฉะนั้นจะมีผลถึงลูกทันที ออกซิเจน
ใช่ไหมคะแม้กระทั่งตัวแม่ก็ตามขอสุดท้ายค่ะคุณหมอขวัญชัยค่ะ
คือเอานะตอนนี้ที่คุณหมอบอกได้คือเอาเฉพาะคุณแม่เลย
คนที่ตั้งคันอยู่เอายังไงถ้าจะนวด
อันที่หนึ่งนะครับ ถ้าหากว่าคุณแม่จะตั้งครรภ์แล้วมีอาการ
อย่างที่อาจารย์หมอสุรศักดิ์ว่านะครับ ท้องมันโตเนี่ยบางทีมันก็หลังมันก็แอ่นนะ
ถ้าจำเป็นจะต้องไปนวดเนี่ยควรไปนวดที่คลินิกการแพทย์แผนไทย
เป็นคนที่เรียนมามีความรู้มีความเชี่ยวชาญ
แล้วจะสามารถดูแลคุณแม่ได้อย่างดีนะครับ
ไม่ควรไปนวดตามร้านนวดเพื่อสุขภาพ
อันนี้คือเราพูดในระยะที่ตั้งท้องอยู่นะคะขอสั้นๆจริงค่ะคุณน้า
ตอนนี้ตัววิราวัลกลับไปอยู่บ้านแล้วตอนนี้สภาพน้องเป็นยังไงบ้างคะ
ยังอยู่ไอซียูอยู่ ไม่สามารถมาอยู่บ้านได้ อ๋อเหรอ ก็จะถามว่าคือเหมือนมีข่าวว่าจะให้กลับไปอยู่ที่บ้าน
หมอจะให้เจาะคอกลับไปอยู่ที่บ้านแต่ต้องมาผ่านการฝึกอบรมการดูแลที่โรงพยาบาลหนึ่งเดือน
หมอเขาแนะนำมานะแต่ผมก็ถามหมอว่าแล้วถ้าเกิดเราเจาะคอแล้วเขามีสิทธิ์จะได้กลับคืนมาไหม
หมอบอกหมดสิทธิ์นอกจากปฏิหาร ไปก็เพื่อรอความตายนะครับ
อย่างนี้สิ่งที่คุณหมอแนะนำคือเขาอาจจะได้กลับบ้านแต่ว่าเดี๋ยวต้องคือต้องเจาะคอ
แล้วคนที่บ้านที่จะดูแลเขาว่าต้องมาดูว่าจะดูแลคนเจาะคอยังไง

ขออนุญาตถามนะคะคือเท่ากับว่าตอนนี้ เปอร์เซ็นต์ค่อนข้างริบหรี่แล้วเหรอคะ
ริบหลีแล้วครับริบหลีคอเริ่มเน่าแล้วแม่ก็โทรมาบอก
คุณผู้ชมค่ะคือเรื่องนี้เดี๋ยวต้องว่ากันตามกระบวนการนะคะ
เพราะว่าอันนี้คือรายละเอียดยังน้อยเกินไปกว่าที่เราจะบอกได้ว่าตกลงคืออะไรกันแน่
แล้วก็เป็นหน้าที่ของเจ้าพนักงานล่ะค่ะก็คือตำรวจเข้าไปดูว่าตกลงสอบแล้วตรวจแล้วเป็นอะไรกันแน่
ได้ข้อมูลจากคุณหมออย่างเป็นทางการแล้วคืออะไรกันแน่นะคะ
แต่ว่าข้อสังเกตคือมีแบบนี้ด้วยนะสำหรับการนวดแล้วก็คุณแม่ที่ตั้งคันอยู่นะคะก็ต้องระวังเป็นพิเศษด้วยในช่วงที่ตั้งครรภ์
วันนี้ยังไง ขอให้ครอบครัวมีความหวังกันแล้วกันค่ะคุณน้าขอบคุณที่ให้ข้อมูลขอบคุณอาจารย์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ

หมดเวลาของถามตรงค่ะอีกสักครู่ไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะคุณภาคภูมิและคุณเขมมาสอนรออยู่ค่ะสวัสดีค่ะ